บุกไปแพ้ชมบุรี เอฟซี ในศึกไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็เป็นการแพ้สองเสมอหนึ่งจากสามนัดหลังสุดของบุรีรัมย์นะครับ
โดยเพจลุงเนวินนะครับออกมาโพสต์ความรู้สึกหลังเกมทันที
ถึงแฟนของทีมบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับว่า
เงยหน้าขึ้นสู้ต่อไปเราจะอยู่เคียงข้างกันนะครับซึ่ง
หลังจากโพสต์นี้ก็โพสต์หลังจากจบเกมทันทีนะครับ
ก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับทางบุรีรัมย์นั้นว่าจะกลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้เมื่อไหร่นะครับ
ส่วนทางทีมผู้ชนะอย่างชนบุรี เอฟ ซี นะครับก็
ชัยชนะนัดนี้ทำให้คว้าชัยเป็นนัดที่ห้าติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับ
หลังจบเกมก็มีสีสันเมื่อเดนิสมูดิโลนะครับ
หน้าชาวบาซิลของชมบุรีนั้นออกมาให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะครับ
ถ้อยคำที่ต้องบอกว่าชัดแจ๋วเลยทีเดียวนะครับ
เป็นเพราะก่อนหน้านั้นยิงเข้าไปแล้วสามครั้ง
เอาชนะทีมอย่างบุรีรัมย์ได้ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของมูริโลกันครับ

พูดถึงความการเล่นของตัวเองในวันนี้หน่อยพอใจแค่ไหน

แต่ว่า วันนี้มีจุดโทษ
มั่นใจเองยิงได้แต่ว่าประตูเซฟ
ถ้ามีโชคดียิงได้แต่ว่า

สนามฟูแฟนบอลดีใจมาก
แล้วชลบุรีไม่แพ้สี่เกม

ตอนแรกหันไปถามคนสัมภาษณ์ว่า
ไม่เข้าใจนะครับแต่ความหมายก็คือแบบ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็พูดออกรู้เรื่องนะครับ
พูดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา

ทั้งปทระยองหนองบัวพิชยานครราชสีมาแล้วก็ชมบุรี
เดี๋ยวเกมต่อไปในชนบุรีจะบุกไปเยือนนครราชสีมานะครับ
ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
ได้มีการประกาศแต่งตั้งโค้ดโอ่งดูสิตเฉลิมแสน

โดยโค้ดโอ่งก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมนะครับ
ขึ้นชั้นมาด้วยการคว้าแชมป์ไทยลีกสอง
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการคว้าแชมป์ไทยลีกภายในปีเดียวกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของโค้ดโอ่ง

ได้ สิบเอ็ด นัดนะครับ

การกลับมาของโค้ดโอ่งเองเนี่ยก็แน่นอนนะครับ
ทำให้โค้ชที่เป็นกุญสืออยู่ก็คือออเรริโอวิทมา
ก็ได้ลาออกจากตำแหน่งในทันทีนะครับ
ชนะสมุทรประการซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ ก็ตาม
แล้วก็ยังอยู่ในโซนของการรุ้นแชมป์ด้วยนะครับ

ครับก็เดี๋ยวจะคุมทันทีเลยนะครับ

ไปดูภาพน่ารักนะครับ
ก็ถือโอกาสหิ้วโรตีสายไหมเดินลงสนามไปด้วยเลยนะครับ
ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นธรรมเนียมของทีมอายุทยานะครับ
ที่จะมอบโรตีสายไหมให้กับทุกสโมสรนะครับ
ที่เดินทางมาเยือนอายุทยานะครับ

ก็ถือเป็นการขอบคุณก่อนเริ่มเกมนะครับ
ก็ถือว่าช่วยประชาสัมพันธ์ของดีประจำจังหวัดอายุทยานะครับ
ผลการแข่งขันนัดนี้ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
จริงก่อนเข้าสนามก็มีแผงขายไว้อยู่แล้วนะครับ

ได้มีการประกาศ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมตลอดกาลนะครับ

ที่ต้องบอกว่าแฟนนั้นก็รู้จักเป็นอย่างดี
แล้วก็เป็นนักเตะชั้นนำของยุคนี้ด้วยนะครับ
ถือว่าฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติอาเซียน
ออกมาเปิดเผยทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลนะครับ
โดยคัดเลือกมาจากผลโหวตของบรรดาแฟนบอลนะครับ
ครั้งนี้ทีมชาติไทยก็ติดมาด้วยสี่คน
นำโดยเจ้ามุ้ยธีรสินแดงดานะครับ
เจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือทางด้านตองนะครับ

ส่วนเวียดนามนั้นก็ติดมาหนึ่งคนนะครับ

ส่วนมาเลเซียสองคนด้วยกันก็คือ

ก็คือทางด้านบางแปงปามุงกัสครับ

ก็ได้ออกมายกย่องทีมชาติเวียดนามนะครับ

พวกเขามืออาชีพมากนะครับ
เพราะเขาก็ยังมีความเป็นนักสู้เห็นจากผลงานในฟุตบอลโลก

นั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเวียดนามเลยนะครับ
ซึ่งถ้าหากมองแล้วเนี่ยเวียดนามคือหนึ่งในคู่แข่งที่สำคัญของทีมชาติไทยมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ก็นอกจากเวียดนามแล้วก็ยังมีมาเลเซียฟิลิปปินส์หรือว่าสิงคโปร์เองก็เมื่อเจอกับทีมชาติไทยก็อาจจะเป็นงานยากของทีมชาติไทยด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูกันนะครับว่าการแข่งขันอาเซียนครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นั้น
ทีมชาติไทยผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับไปต่อที่เรื่องของ